คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ระหว่างรถกระบะกับรถบรรทุกนะคะ
คือรถบรรทุกเขาขับแช่ขวา รถกระบะเขาก็โมโห
เขาก็ขับมาข้างเปิดกระจกด่าแล้วก็ชูนิ้วให้
แล้วก็เหมือนกับเบิ้ลเครื่องใส่ด้วยด้วยความโมโหว่าทำไมรถบรรทุกขับแช่ขวา
แต่รถบรรทุกเขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาบอกว่าอ้าวแล้วคุณมาด่าเนี่ย
ในรถคุณเหมือนกับมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กำลังดื่มระหว่างขับรถด้วย

นี่ไงค่ะคุณผู้ชมลองดูไม่แน่ใจว่าใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่
แต่คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เขาบอกว่าเอ๊ะมันคล้ายมากนะคะ
ก็คือภรรยาของคนขับรถบรรทุกเป็นคนถ่าย
ในวงกลมสีแดงอะค่ะเห็นแก้วน้ำไหมคะน้ำมันสีเหลืองอะค่ะ
ก็ไม่แน่ใจเป็นเก๊กหวยหรือเป็นน้ำอะไร
น้ำชาหรือเปล่า ไม่รู้ไงคะ
แต่อันนี้ชัดลักษณะการขับรถตีคู่มาอย่างนี้อันนี้ชัด
ใช่ค่ะแต่พฤติกรรมมันช้าแต่ไอ้น้ำในรถไม่แน่ใจ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของคลิปนะคะ
คุณหนูนาอายุยี่สิบห้าปีเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
มันเกิดขึ้นเมื่อวานสิบเอ็ดโมงเธอก็นั่งอยู่ในรถบรรทุกก็แหละ
เป็นคนขับมากับลูกชายอีกสามคน
ขับอยู่ดีกระบะคันนี้ขับตีคู่มา
เปิดกระจกตะโกนด่าเลยด่าที่สามีเธอขับแช่เลนขวา
แต่สามีเธอก็นิ่งใจเย็นไม่ตอบโต้อะไร
ไม่อยากจะมีเรื่องแล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้น
ตามคลิปภาพอะค่ะเนี่ยก็ขับกันไปจนถึงสะพานข้ามแยก

รถบรรทุกของสามีเธอก็แยกไปอีกทางหนึ่ง
ตัวเจ้าของคลิปบอกว่าค่อนข้างจะมั่นใจว่า

เข้าใจว่าคนขับรถกระบะเมาแน่เลย
ถ้าไม่เมาคงไม่กล้าเปิดกระจกดาชูนิ้วให้อะไรแบบนี้นะคะครับ
ทางฝั่งรถกระบะเขาก็แยกกันไป
รถกระบะขึ้นสะพานรถบรรทุกเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง
ปล่อยควันดำโชว์ ใช่ค่ะเบิ้ลรถใส่ด้วยอะค่ะ
แต่ทีนี้ทางเจ้าของคลิปทางฝั่งรถบรรทุก

เพียงแค่โพสต์เพื่อเตือนภัยนะคะ
เขาประกบสายแล้วอะเหมือนเขาบอกให้ให้ลงมาเคลียร์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
หนูก็ว่าเหมือนแบบเหตุการณ์มันไม่ค่อยดีแล้ว
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเหมือนตามคลิปเลยอะค่ะพี่
แล้วเขาบอกว่า อ่ารถใหญ่เขานะที่ว่ารถคันดำอะ
เขาบอกว่ารถใหญ่แซงขวาขึ้นมาแล้วแช่ขวา

เราก็ไม่ เราก็ไม่จอด แล้วข้างหน้า เพราะว่าข้างหน้าหนูต้องเลี้ยว ข้างหน้าหนูต้องเลี้ยวขวาอยู่แล้วไง ขี่รถมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเขา

คือรถดินมันอยู่ขวาแล้วก็บะมาซ้ายพี่

รถกระบะมาปาดแล้วก็ปาดหน้ามามาอยู่ช่วงนี้
นี่นะคะคือทางฝั่งรถบรรทุก
เขาบอกว่าคือไม่ได้ตั้งใจจะขับแช่ขวา

แต่พอแซงปุ๊บมันกลับเข้าไปเลนกลางยังไม่ได้ไง
แต่พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปทางฝั่งรถกระบะคันนี้
ทักไปหาคุณหนูนาเจ้าของคลิปนะ
บอกว่าลบคลิปได้ไหม ให้ลบคลิปนะแล้วเขาก็ต่อว่าทางรถบรรทุกว่า ให้ลบคลิปนะ
ก็ถ้ารถบรรทุกไม่แช่ขวาเขาก็คงไม่โมโหขนาดนี้
เขารีบไปส่งของที่ห้างสรรพสินค้ากลัวจะส่งของไม่ทัน
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปที่เฟซบุ๊คของเจ้าของรถกระบะด้วยนะคะ
จะได้ฟังความรอบด้านฟังความทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าเฟซบุ๊คของฝั่งรถกระบะปิดไปแล้ว
แต่เบื้องต้นก็ต้องถามทางตำรวจว่าเอ๊ะตกลงแบบนี้
ถึงแม้ว่าทางฝั่งรถบรรทุกเขาจะไม่เอาความ

ตำรวจสนประเวทก็เรียกทางฝั่งกระบะไปคุยด้วยแล้วนะคะ

ควันดำก็น่าจะผิดกฎหมายด้วยนะคะ

มาเสียเวลาเปิดกระจกด่าเขา
มาเสียเวลาวุดเบิ้ลเครื่องปาดหน้ากันไปกันมา
คือที่สำคัญเนี่ยอีกฝั่งเขารถใหญ่นะ

เขาเกิดไปเจอคนใจร้อนแล้วเขาแบบ
เอามาเหรอตบใส่เบียดใส่ชนใส่ขึ้นมาเนี่ย

เชื่อว่าเดี๋ยวนี้คนเห็นคลิปลักษณะแบบนี้บนท้องถนนค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ
เชื่อว่าเห็นแล้วคงจะเป็นอุทาหรณ์บ้างแหละว่าบนท้องถนนต้องใจเย็นจริง